คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นักแสดงสาวสวยแสนขยันคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพระธิดาปูเป้เกษรินที่เรียกว่าพระธิดาเพราะอะไร
เด็กจำได้กับบทบาทละครพื้นบ้านไง
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องพัฒนาตัวเองมาเล่นละครแบบว่าเป็นละครช่วงค่ำแล้ว
แล้วต้องบอกว่าน้องปูเป้เนี่ยนะเป็นคนที่ขยันแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลย
ก่อนหน้าที่น้องจะมาเล่นละครหลังข่าวจำได้ไหม
ตัวน้องเนี่ยแจ้งเกิดมาจากละครพื้นบ้านของช่องเจ็ด
ไม่ว่าจะเป็นนี่สี่ยอดกุมารสังทองนางสิบสองเจ้าหญิงพิกุลทอง

ประสบความสำเร็จทั้งนั้นพี่แจ๊คและที่สำคัญยังมีแฟนคลับฟันน้ำนมจำเธอได้
แล้วเวลาเจออะเจอปูเป้อะเขาไม่เรียกว่าพี่ปูเป้อะไรแบบนี้นะเขาเรียกตามบทเลยพระธิดาพระธิดา เนี่ย พี่ ปูเป้ก็บอกนะคะว่าคิดถึงการเล่นละครพื้นบ้านอยู่เหมือนกันและถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปสวมบทนางเอกละครพื้นบ้านอีกครั้งอะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ โอ้ย น่ารัก จริงเหรอ เออ ละครพื้นบ้านเป็นอะไรที่ปูเป้รักแล้วก็หลายๆคนดูทั้งแฟนคลับของปูเป้เนี่ยก็หลงไหลในความเป็นพื้นบ้านเรามีแต่แก๊งฟันน้ำนม